เดี๋ยวตอนนี้เราตัดไปดูบรรยากาศที่กกตกันหน่อยละกันนะคะ
หลังจากที่เมื่อตอน สิบโมงยี่สิบนาทีเนี่ย
ท่านเลขาก็คือพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา

บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริญญานิมกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

กกตระบุค่ะว่าภาพรวมการเปิดหีบเลือกตั้งทั่วประเทศนะคะ

แต่ได้รับรายงานการฉีกบัตรเลือกตั้งนะคะที่จังหวัดลำพูน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนแล้วค่ะ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้งสส.
ที่คอยดูแลและแก้ไขปัญหาให้กับหน่วยเลือกตั้งกว่า เก้าหมื่นสองพัน หน่วยทั่วประเทศค่ะ
โดยได้พูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยที่สำนักงานกกตด้วย
ประธานกกตยังระบุด้วยค่ะว่าภาพรวมการเปิดหีบเลือกตั้งทั่วประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่พบการกระทำผิดกฎหมายคือคนเมาฉีกบัตรเลือกตั้งที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ประมาณเก้าโมงสิบห้าถึงเก้าโมงสิบห้านาทีเนี่ยก็เช็คกับศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริการของเรา
ก็ไม่ได้รับรายงาน เรื่องใดเป็นการเฉพาะ
มีรายงานจากท่านรองเลขาธิการว่ามีผู้เมาสุรา

ก็ได้ดำเนินควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วนะครับ
มีเมื่อกี้เนี่ยครับที่เพิ่งดูจากไลน์นะก็พบว่ามีรายงานมาสองเหตุแต่ว่า
นับตั้งแต่การเปิดหน่วยลงคะแนนก็เปิดพร้อมกันแปดนาฬิกาเรียบร้อยดี
ขณะที่นายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกกตกล่าวว่า
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะสามารถนำปากกาเข้าไปกาบัตรเลือกตั้งในคูหาได้ค่ะ

เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อการวินิจฉัย
ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งว่าอาจเป็นบัตรเสียได้

ไม่ติดอะไรเนี่ยให้ทำการสับเปลี่ยนทันทีส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประสงค์จะใช้ปากกาตัวเองเนื่องจากไม่มั่นใจนะครับ
ก็สามารถใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะขอร้องว่าให้ใช้หมึกเหมือนกัน
คือหมึกสีน้ำเงินนะครับอย่าใช้หมึกต่างสีนะครับ
ซึ่งมันมีลักษณะบัตรเสียอันหนึ่งก็คือถ้าหากมีข้อเป็นข้อสังเกตนะครับ ในบัตรเลือกตั้งเนี่ย

สำหรับบรรยากาศที่สำนักงานกกตในวันนี้นะคะคับ
ข้างไปด้วยบรรดาสื่อมวลชนจากทุกแขนงค่ะที่เดินทางมาปักหลักเฝ้ารายงานการจัดการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้า
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะเลขาธิการกกตนะคะได้แถลงภาพรวมเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
โดยมีเรื่องเกี่ยวกับการแจกเงินซื้อเสียงถึง ห้าสิบสี่ เรื่องค่ะ
และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของบัตรเลือกตั้งค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ใช้ใน สี่ ภูมิภาคนะคะ โดยมี สอง ขนาดด้วยกันค่ะ

ส่วนเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครมากกว่า สี่สิบ คนนะคะ
สิ่งสำคัญนะคะของผู้ที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
สัญลักษณ์อื่นใดนะคะในบัตรเลือกตั้ง

ไม่เช่นนั้นค่ะบัตรเลือกตั้งใบนั้น

สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน